แล้วรอปภคนนี้ก็หนีไป

แล้วอยู่ดีรอปภก็เดินไปในห้องอะ
จับแมวออกมาแล้วหักคอแล้วโยนน้ำ
แล้วพอโยนลงไปเนี่ยนะเจ้าแมวโจนัสเนี่ยนะ
คือมันขยับตัวไม่ได้แต่มันยังไม่ตาย
เจ้าของก็ตกใจเนี่ยไปช่วยเนี่ยค่ะ
โจนัสเป็นแมวเพศผู้สีขาวเทานะคะ
ถูกรอปภที่ชื่อว่าอัศวินอรุณคิงอายุสี่สิบ
หักคอโยนทิ้งน้ำหลังห้องเช่า
ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

มันก็เริ่มขยับตัวได้อะไรได้นะคะ

สัตวแพทย์เขายังเข้าเฝือกให้ที่ลำตัวนะคะ

ส่วนที่คอที่ถูกรอปภหักในตอนแรก

มันไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากค่ะ เจ้าของก็ดีใจใหญ่เลยนะคะ เจ้าของชื่อว่านายนพดลกิ่งประ
อายุห้าสิบสี่ปีค่ะ ฟังเสียงเจ้าของแมวดูหน่อยค่ะ อันนี้หมอให้ยาให้อะไรมาไหมครับ ไม่ให้เขาฉีดยาแล้วก็ทำตัวนี้มาครับ
เขาบอกว่ากระดูกกระดูก ซี่โครง เจ็บ

แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าให้ให้ไปหาหมอที่ใกล้บ้านก่อน

พนักงานสอบสวนสพบางปะกงก็รับเรื่องแจ้งความเอาไว้
ก็แจ้งความจะให้ดำเนินคดีกับรอปภที่ก่อเหตุแล้วค่ะ

เขาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนหน้าห้องเช่า
อยู่ดีรอปภคนนี้ก็เดินเข้าไปในห้องของเขา
จับมาหักคอโยนทิ้งลงน้ำเฉยเลย
แล้วตัวเองก็ปั่นจักรยานหนีไป

พนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหากับรปภสามข้อหานะคะ
บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืนทำให้เสียทรัพย์ทารุณกรรมสัตว์
แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ยค่ะประสานตำรวจในพื้นที่ติดตามตัวอยู่
บ้านเกิดนายอัศวินรอปภที่หักคอแมวเนี่ยอยู่ในอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
เนี่ยค่ะก็ต้องมีการสอบปากคำนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป